ให้ดูคลิปอุบัติเหตุนี้ไม่อยากอธิบายความเยอะให้ดูคลิปก่อนเลยแล้วเดาทายซิว่าคนขับรอดหรือไม่รอดค่ะ
อยู่ๆเขาอยู่ๆมันปีนมันปีนเหรอ เอาเหรอ ไม่เขาเสียหลักมาเลย โทรดิพี่
ตกไปไหนอะพี่ปุ้ย ตอนแรกค้างอยู่ติดอยู่กับต้นไม้ข้างทางนี่เนี่ยจังหวะพลิกคว่ำนะคะ
แล้วไปค้างอยู่กับต้นไม้ข้างทางพลเมืองดีมาเห็น เจ้าของคลิปเห็นช่วยกันเอาเชือกเนี่ยไปผูกตัวรถกระบะคันนั้นกับต้นไม้
แล้วสักพักหนึ่งนี่ผูกแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกภาพหนึ่งนะคะปรากฏว่าเชือกขาด ร่วงลงไปข้างล่างส่วนนี้คนขับรถกระบะ เฮ้ย
พูดเป็นเล่นนะปุ้ย ไม่ได้ แช่งนะเมื่อกี้ผมคิดไม่ดี เฮ้ยจริงๆ พี่
รอดตายเหรอนี่รอดตายเหรอเนี่ย รอดตายราวกับปาฏิหาริย์พี่เห็นสภาพรถใช่ไหม ใช่ ตกเหวนะ
โอ้โหคุณผู้ชมใช้เวลาสักประมาณสามชั่วโมงกว่าจะเอารถคันนี้กลับขึ้นมาบนถนนได้
ถอนหายใจโล่งใจกันเลยนะคะ
สุดท้ายคนขับรถกระบะส่งผักคันนี้รอดนะคะ ตรงนี้ก็คือบริเวณเขาน้ำอ้อม
ถนนหมายเลขสองสองห้าเส้นนครสวรรค์ชัยภูมิในพื้นที่
ตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นน่ะลักษณะขึ้นเขาลงเขาไงพี่เบิร์ต
ทางโค้งด้วยดูสิคะเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย
ทุกข์มาหนักด้วยหรือเปล่าแล้วเหมือนมันจุดศูนย์ถ่วงอะค่ะ
มันเสียหรือเปล่าจุดสมดุลต่างเนี่ยก็เลยเนี่ยค่ะ
กลายเป็นว่าเหมือนแหกโค้งแล้วตกลงไปข้างทาง
เพราะดีหนึ่งนะไปติดกับต้นไม้เคราะห์ดีสองนะคะ
ตอนที่พลเมืองดีมาเจอเนี่ยคือพยายามเห็นไหม
เอาเชือกไปผูกกับต้นไม้โยงไปกับรถคันนั้น
คือสงสัยว่าหรือขนมาเยอะเกินไปหรือเปล่า

อันนี้ต้องยอมรับว่าดูลักษณะรถแล้วเป็นไปได้

แล้วตอนเอาเชือกไปผูกเอาก็ขาดไปอีก
ดีมากเลยคนขับเนี่ยเอาตัวเองออกมาจากรถคันนั้นได้ทันนะคะ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่เตือนใจกันเช้านี้เลย

ถนนเขาน้ำอ้อมหมายเลขสองสองห้า

ใครไม่ชินทางนะก็ระวังระวังหน่อย